ชายอายุสิบเก้าปีคนนี้ครับไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟ
ขากลับมาเจอคู่อริแล้วไม่ได้มาตัวตัว
มายี่สิบคนได้ครับคุณผู้ชมครับ
กรูเข้ามาทำร้ายนะฮะจนสลบไปเลย
ตำรวจตามจับได้แล้ว สี่ จาก ยี่สิบ ครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพโอ้โหนี่แหละครับ

โอ้นี่ครับบันทึกภาพผู้ชายอายุสิบเก้าปี
เดินมาที่รถจักรยายนจะขี่กลับบ้าน
ไปเจอกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมากันยี่สิบกว่าคน
หนึ่งในนั้นเปิดฉากกระโดดถีบผู้ชายอายุสิบเก้าปีก่อนนะ
จนกระเด็นตกจากรถนะครับ
จากนั้นพวกที่เหลือก็กรูเข้าไปกระทืบกระทืบ

จนผู้บาดเจ็บเนี่ยล้มลงแล้วก็ยังไม่หยุดนะทำร้ายต่อผ่านไปสักพักก็ค่อยถอยออกไป
แล้วก็ยังมีบางคนนะเดินไปแล้วยังหันกลับมากระทืบซ้ำอีก
พอหนำใจเสร็จปั๊บคราวนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปเลย
ผ่านไปกว่าสิบนาทีผู้บาดเจ็บก็นอนสลบอยู่
ก็ค่อยพยุงตัวลุกขึ้นมาประคองตัวเอง
มาที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่กลับบ้าน
เหตุเกิดคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณลานจอดรถในงานบุญบ้างไฟ
ของเทศบาลตะบนศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
หลังเกิดเหตุครับผู้บาดเจ็บไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
แล้วก็สืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่ะ

อยู่ในหมู่บ้านระแวกนั้นแหละแล้วก็เคยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อน
พอเห็นว่าคู่กรณีอยู่ลำพังนะครับก็เลยลงมือก่อเหตุ
ขณะนี้นะตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีได้แล้วสี่คน
ก็มีพ่อแม่เนี่ยพามาพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ถูกแจ้งก็หาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ส่วนที่เหลือนะครับจะเร่งตามตัวมาให้ครบ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ